กล้วยคลองหอยโข่ง
โปรดเอ่ยชื่ออย่างระมัดระวัง

ขอแซวเรื่องชื่อเพลงก่อนละกันนะ

เจ้าตัวค่ะก็ตอบเรื่องแบบนี้ติดตลกเลย

แม่เพลงผัวไปเลยละกันนะคะซึ่งก็ตลกดีกับฉายานี้ค่ะ
แต่เป็นตัวแม่คำนี้นะในเรื่องผลงานเพลงเท่านั้นนะคะ
ชีวิตจริงไม่นะจ๊ะแล้วก็อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าเธอเนี่ย
เป็นตัวแม่สายมูที่บอกว่าตัวแม่เนี่ย
เพราะว่าเจ้าตัวรับกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐเลยนะ
ว่าก่อนจะปล่อยเพลงใหม่เจ้าตัวเนี่ยเปลี่ยนชื่อใหม่
เปลี่ยนนามสกุลด้วยเออเอาสินะคะ
ตามคำแนะนำของตัวพ่อสายมูอย่างพี่มดดำนะ
เพื่อเสริมความปังค่ะรวมไปถึงการทำศัลยกรรมจมูกครั้งแรกในชีวิตด้วย
เขาบอกอะไรมาหนูเชื่อหมดค่ะนอกจากจมูกเดิมมีอุปสรรคนะคะ
และที่สำคัญคือไปเสริมหน้าอกมาด้วยพี่
จะเป็นการเสริมฐานทรัพย์ให้มีแต่ความปังค่ะ
เขาบอกเป็นฐานทรัพย์ก็รู้สึกว่าหลังจากทำไปแล้วก็บุคลิกเราดีขึ้น
ไปไหนก็ไปโชว์ตัวมีงานจ้างมาเยอะขึ้นค่ะ
หนูก็ไปขึ้นถ้ำนาคาอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วขอพรเรียบร้อย
แล้วก็ไปขอพรองค์กรมหลวงชุมพรด้วยอุ้ยบอกแล้วมูหนัก
พอบอกเรื่องมูไม่ค่อยถนัดเลยจริง ไม่ค่อยถนัดเลยจริง
ไปไหนก็รู้สึกว่าเออคุยงานหรือไปเจอผู้คนทุกคนก็แบบอุ๊ย
จึ้งมากเลยใช้คำว่าจึ้งเกิดมาไม่เคยมีใครพูดจึ้งกับหนู
เกิดมาไม่เคยมีใครพูดจึ้งกับหนู โอ้นี่ไงปังมากเลยนะคะ
จริงเพลงล่าสุดผัวถูกต้อง
ไปกดไลค์กดแชร์น้องด้วยแค่อยากมีผัวเป็นตัวเป็นตนอยากมี